ช่วงนี้ต้องเตือนเรื่องของสภาพฟ้าฝนและฝนตกหนักนะครับ
พื้นที่ที่อยู่เชิงเขาระวังดินสไลด์
เดี๋ยวจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่ากุฏิพระอยู่ตรงเนินเขา
แล้วมันเกิดดินสไลด์ถล่มลงมาทั้งกุฏิครับ
โอ้โหนี่แหละฮะไหลลงมาทั้งกุฏิเลย
มีคนถามว่าพระท่านอยู่ข้างในกุฏิหรือเปล่า

คุณผู้ชมเห็นไหมฮะดินที่มันสไลด์อยู่แล้วนะ

เสาตรงที่เป็นเสากุฏิเนี่ยโอ้โหมันอยู่แบบ

สุดท้ายมันทนไม่ไหวแล้วฮะก็เลยถล่มลงมาแบบนี้
นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
กุฏิท่านเจ้าอาวาสนะพระโสพลธรรมธาดาวัดคีรีวิหารนะครับ
อารามหลวงที่ตำบลชำรากอำเภอเมืองตราด
พังถล่มลงมาแบบนี้เสียหายทั้งหลังเลยฮะ
โชคดีที่เกิดเหตุไม่มีพระอยู่ในกุฏินะ
จึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะฮะ
กุฏิหลังนี้สร้างครึ่งปูนครึ่งไม้แหละครับ
ใต้ถุนยกสูงตั้งอยู่บริเวณริมเนินเขา
สร้างมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย

แน่นอนว่าเกิดจากฝนที่ตกติดต่อกันหลายวัน
ทำให้ดินอุ้มน้ำก่อนหน้านั้นมันมีดินสไลด์ถล่มลงมา
แล้วรอบหนึ่งก็เหลือตรงเสานี่แหละฮะ
และสุดท้ายกุฏิก็ถล่มลงมาจริงนะครับ

เปิดเป็นตลาดนัดให้ชาวบ้านมาขายสินค้า
ชาวบ้านก็เลยสามารถถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ

ทางด้านของเลขาท่านเจ้าอาวาสวัดคีรีวิหารนะฮะ
ร้อยตำรวจตรีสุเทพอุตมัง
ลงพื้นที่ในการสำรวจความเสียหายอีกครั้งคุณ
เดินตรวจสอบบริเวณรอบกุฏิฮะกุฏิหลังที่มันถล่มลงไปเนี่ยถล่มกินแนวกว้างกว่าสามสิบเมตรนะครับแล้วก็ตอนที่ไปเดินสำรวจเนี่ย

ซึ่งคาดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ดินอุ้มน้ำไว้มากและอ่อนตัว
ประกอบกับกุฏิตั้งอยู่ริมเนินเลย
พื้นดินถูกน้ำกัดซะแล้วก็พังถล่มลงมาแบบนี้นะครับ
สำหรับกุฏิหลังนี้ไม่ใช่ที่พักประจำของท่านเจ้าอาวาสนะ
คือท่านเจ้าอาวาสท่านจะมาพักในช่วงฤดูร้อนเท่านั้น
ช่วงฤดูฝนแบบนี้ท่านเลยไม่อยู่
สิ่งของที่เก็บไว้ก็มีไม่มากนัก
จะมีเพียงตัวอาคารเท่านั้นนะครับที่เสียหายนะฮะ
ขณะเดียวกันทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราด
ทำเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างปรับปรุงให้ใหม่
โดยต้องประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
หรือว่าโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตราดด้วย

จะสร้างที่จุดเดิมไม่ได้แล้ว นั่นน่ะสิ

ทางด้านของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตราดนะฮะ

ก็ระบุว่าจะต้องรื้อกุฏิที่พังออกแล้ว

พร้อมทั้งตรวจสอบโครงสร้างอาคารอื่น

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยแบบนี้นะครับ
ในภาพก็อาคารที่อยู่ถัดไปมันก็หมิ่นเหม่เหมือนกันนะพี่บุ๊คเนาะ

ช่วงนี้ฝนตกต้องระวังกันนะครับ